วันนี้สารอุทธรพิพากษาเพิ่มโทษเป็นจำคุกหกปี
ไม่รอลงอาญากับหนุ่มเบนส์ที่ขับรถพุ่งชนท้ายรถเก๋งฟอร์ดจนไฟลุกท่วม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในรถสองศพที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
โดยจำเลยนั้นให้การเป็นประโยชน์สารลดโทษให้เหลือจำคุกสี่ปี

ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรภาคหนึ่ง
คดีที่พนักงานอายการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายเจนพบวีรพรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นจำเลย
หลังขับรถเบ้นสีดำพุ่งชนกับรถเก๋งฟอร์ดจนไฟลุกไหม้
ส่งผลให้นายกฤษณะถาวรอายุ สามสิบสอง ปี และนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัยอายุ สามสิบสี่ ปี
นักศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเสียชีวิต
บนถนนพหลโยธิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายเจนภพสองปีหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
และให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ด้านจำเลยประกันตัวต่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์ ขณะที่พ่อและแม่ของนางสาวทันทพัฒน์ผู้เสียชีวิต
เป็นโจทย์ร่วมที่สามและที่สี่ได้อุทธรณ์คำพิพากษาชั้นต้น
ให้ศาลอุทธรภาคหนึ่งเพิ่มโทษจำคุกจำเลย ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สารอุทธรภาคหนึ่งพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย
โดยแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้น เพิ่มโทษจำคุกนายเจนภพเป็น หก ปี ฐานเสพแอมเฟตามีนขับรถเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ด้านจำเลยให้การเป็น
ส่วนเหลือลงโทษจำคุกสี่ปีไม่รอลงอาญาหลังรับทราบคำพิพากษาทางทนายความและครอบครัวนายเจนภพได้ยื่นประกันตัวต่อศาลฎีกา
โดยสารพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัวและส่งตัวนายเจนพบเข้าเรือนจำ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทันที ด้านนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์
ทนายความฝ่ายโจทย์เปิดเผยว่าภาพรวมทางครอบครัวและทนาย
พอใจกับคำพิพากษาพร้อมยืนยันครอบครัวไม่ได้โกรธแค้นฝ่ายจำเลย
เพียงอยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์และอยากให้ตระหนักถึงชีวิตของผู้อื่น
เราต้องการ ให้คดีนี้เป็นบรรทัดฐานทางสังคม ในกรณีที่นะ
ผู้ที่เมาสุราหรือว่าผู้ที่เสพยาแล้วไปขับรถ

เราต้องการให้เป็นมาตรฐานทางสังคมจริงๆนะไม่

ตัวทางผมกับทาง ญาติของน้องเบ้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ

แต่ว่าเราต้องการให้คดีนี้ เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมทั่วไป
โดยเฉพาะคนที่เมาแล้วขับหรือว่าเสพยาแล้วขับเนี่ยนะฮะ
ที่ใช้รถร่วมกันบนท้องถนน
ขณะที่นางสาวกัญจนาฮ้อแสงชัย
น้องสาวของนางสาวทันทพัฒน์ผู้เสียชีวิต

ส่วนตัวมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาตลอด
ว่าจะสามารถให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนได้
ทางครอบครัวไม่อยากคิดอาฆาตใคร

และคงไม่อยากให้เป็นเวรกรรมต่อกันอีก
แต่อยากให้คดีนี้เป็นบทเรียน
เพื่อเตือนใจแก่ผู้ใช้รถบนท้องถนน

รวมถึงเป็นบรรทัศน์ทางสังคม

ของการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ถ้าถ้าถามว่าเป็นเรื่องของคดีนี้เนี่ย

เบลไม่ได้มีความโกรธแค้นส่วนตัวกับกับทางอีกฝ่าย
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความโกรธแค้นเนี่ยไม่ไม่ไม่มี
แต่แต่มองว่าอยากจะให้คดีนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐาน
ในการที่จะทำให้กฎหมายเราแข็งแรงขึ้น
แล้วก็เป็นบทที่ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
มีความระมัดระวังมากขึ้นมากกว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้า
บนถนนพะหนโยธินกิโลเมตรที่ห้าสิบสอง
ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะนั้นผู้เสียชีวิตกำลังขับรถไปมหาวิทยาลัย
ถูกรถของนายเจนพบชนท้ายเข้าอย่างจัง
ไฟลุกท่วมทั้งสองคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตขาซากรถ
คดีนี้กลายเป็นที่จับตาของสังคม
หลังตรวจสอบพบว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ
นายเจนพบขับรถแหกด่านทางด่วนมา
และปฏิเสธตรวจแอลกอฮอล์โดยอ้างว่าบาดเจ็บ

ตรวจพบวัตถุออกฤทธิต่อประสาทในรถ
และพบว่าขับรถด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน